มาต่อกันที่เรื่องสบายอกสบายใจกันบ้างดีกว่า

ใบ้เบี้ยรายทางเยอะมากเลยนะคะ
สำหรับซุปตาขาเห็งทั้งหลายนะคะ
เมื่อวานนี้ใครโดนใครเฉียดใครเฮงกันบ้าง

นี่มาบ่อยมากเลยพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ
โอ้โหรางวัลเลขท้ายสองตัวโดนกันไปพลึบพรับเลยทีเดียว
นี่แหละคนแรกนะคะเจ้าพ่อดวงเฮงแห่งปีเรายกให้เขาไปเลย
เพราะว่าแทบทุกงวดจริง
รอบนี้ก็เช่นกันนะคะได้ค่าขนมไปกินกรุบกรีบค่ะ
ส่วนอีกคนมาใหม่คนนี้รั้งตำแหน่งเจ้าพ่อใบ้เลขเด็ดให้นะฮะ
ว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่นะเดี๋ยวเลขอะไรเนี่ยก็ดูกันเอาเอง
ผลปรากฏว่าถูกเหมือนกันคุณผู้ชมรับไปหน่อห้าใบค่ะ
เช่นเดียวกันกับนักแสดงอารมณ์ดีปิงปองไดอารี่ตุซี่ดูสิ
ดีใจเบอร์ไหน เขาบอกว่านางรัฐบาลกินฉันไปหลายงวดมาให้ฉันงวดนี้เอ ปากกว้างมาก
ก็ยังดีใจอยู่นะคะ ก็นี่แหละอุดหนุนลอตเตอรี่รัฐบาลมาตลอดชีวิต
เพิ่งได้มารับโชคก็คราวนี้แหละค่ะ ใช่ค่ะยินดีกับซุปตาขาเฮงทุกๆคนเลยนะคะ ก็มีอีกหลายท่านเนาะ
แล้วก็สำหรับใครที่พลาดหวังไปนะฮะพรุ่งนี้ยังมีหวังเสมอ
ถูกต้องงวดหน้ายังรอลุ้นกันได้นะคะ